ผู้ที่ถูกจับตัวไปนะฮะก็อย่างที่ทราบนะครับ
มีแรงงานไทยสิบสี่คนได้รับการช่วยเหลือออกมา ค่ะ
และวันนี้กระทรวงการต่างประเทศก็แถลงบอกว่าเป็นคนละกลุ่ม
กับกลุ่มที่ อยู่ในสิบสี่คนที่บอกว่าถูกจับไปแล้วก็ยังอยู่ในฝั่งฮามาสนะ ค่ะ
นี่ฮะมีเพจเฟซบุ๊คกลุ่มแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ
เขาก็ได้นำข่าวนำภาพที่มีรายงานว่าพบกลุ่มคนสามสิบคน
ที่หายไปตั้งแต่สามวันก่อนที่อิสราเอลจะถูกโจมตี ที่เขาไปช่วยกันมาได้
แล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยมีคนไทยสิบสี่คนทั้งหมดปลอดภัยดี
พร้อมกับตั้งคำถามว่าถ้าเป็นความจริงก็ดีมากเลยครับ
อ่าจากนั้นนะฮะก็มีหนึ่งในสิบสี่คนไทยนะครับ
ที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาชื่อนายแสงสุรีหย่ำวิไล ได้มาตอบคอมเมนต์
นี่ฮะคุณแสงสุรีบอกว่าพวกผมคือสิบสี่คนที่ได้รับความช่วยเหลือครับ
แล้วก็แนบคลิปยืนยันเป็นคลิปขณะที่ทุกคนอยู่ในห้องพักห้องหนึ่ง
หลังได้รับความช่วยเหลือ บางคนก็นั่งดูโทรศัพท์อยู่
บางคนก็นอนพักอยู่ คนโพสต์ก็มาตอบว่าผมดีใจครับ
แล้วก็ยังตอบคอมเมนต์คนอื่นที่เข้ามาถามเพิ่มเติมว่าเอ๊ะ
กลุ่มนี้มีคนชื่ออาร์ตไหม แล้วก็รบกวนฝากความหวังด้วย
ถ้าได้ข่าวน้องช่วยส่งข่าวหน่อย ซึ่งคุณแสงสุรีก็ตอบกลับไปว่า

วันนี้คุณกาญจนาพัทรโชคอธิบดีกรมสารนิเทศโฆษกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ก็ได้แถลงความคืบหน้าเรื่องการช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลนะฮะ
บอกว่าทางสถานทูตไทยในเทลอาวีฟได้รับแจ้งจากแรงงานในพื้นที่
ว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองคน ทำให้ยอดเสียชีวิตเป็นยี่สิบคนบาดเจ็บสิบสามคน
ขณะที่ถูกจับเนี่ยสิบสี่คน ส่วนยอดคนไทยที่ต้องการเดินทางกลับประเทศตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น
คน และไม่ขอกลับหกสิบสี่คน ส่วนที่ถูกจับสิบสี่คน
แล้วก็ช่วยมาได้ในกลุ่มของคุณแสงสุรีเนี่ย ปลอดภัยทุกคน
แต่ไม่ใช่ตัวประกันสิบสี่คนจากยอดที่เคยแถลงตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ที่แถลงครั้งแรกสิบเอ็ดแล้ววันนี้เพิ่มอีกสามเป็นสิบสี่คน
ค่ะ คือคุณแสงสุรีก็ยังบอกด้วยนะคะว่าเขากับเพื่อนเนี่ยถูกพาไปอยู่ในที่ปลอดภัยที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วก็บอกย้ำอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันว่าเขาไม่ได้ถูกจับเป็นตัวประกันกันเลยนะคะ
แต่เป็นลักษณะของการที่ติดอยู่ในพื้นที่สีแดงที่ออกมาจากพื้นที่สู้รบไม่ได้

ที่ว่าไปเจอแล้วช่วยออกมานั่นคือหมายถึงว่าช่วยออกมาจากพื้นที่สีแดงที่เขาติดแล้วมันออกไปเองไม่ได้

เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเช้าใช่ไหมคะที่มีการประทะกัน

จุดที่คุณแสงสุรีทำงานอยู่เนี่ยอยู่ที่ติดกับชายแดนฉนวนกาซ่าประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรค่ะ
เห็นว่าน่าจะมีการยิงกันบนฟ้าเหมือนที่เคย
เพราะอย่างที่บอกเขาก็ยิงกันเป็นประจำนะ

ถูกไหมเขาก็คิดว่าเออมันก็คงเหมือนจะทุกทีละมั้ง
แต่พอมารู้ข่าวจากตอนบ่ายอีกทีว่ามันไม่ได้มีแค่การยิงกันบนฟ้าเหมือนทุกที
เพราะมันมีกลุ่มกองกำลังบุกมาทางภาคพื้นดินด้วย

โทรหาล่ามคนไทยและนายจ้างเลยบอกประสานตำรวจทหารให้หน่อย
ก็ได้รับคำตอบแค่ว่าให้เก็บข้าวของเตรียมอพยพเอาไว้ก่อน

ไม่มีใครกล้าเข้ามารับพื้นที่ตรงนี้เลย
ต้องรอทหารอย่างเดียวเท่านั้น
เขาบอกโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงเลยก็ต้องทนอยู่กับเสียงปืนเสียงระเบิด
จนกระทั่งข้ามไปวันที่แปดตุลาคมตอนห้าทุ่ม
ห่างจากที่ทำงานสองร้อยเมตร
ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็น้ำ
ก็จะมีคนคอยมาส่งข้าวส่งน้ำให้
จนกระทั่งข้ามมาวันที่เก้าตุลาคมนี่แหละค่ะ

เขาบอกตอนอยู่ในอุโมงเนี่ยก็ติดต่อกับครอบครัวได้นะคะ
ซึ่งทุกครอบครัวบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ออกมาได้เมื่อไหร่กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ

เรื่องเงินช่างมันเอาชีวิตกลับบ้านมาให้ปลอดภัยให้ได้
ซึ่งส่วนใหญ่สิบสี่คนรวมถึงตัวเขาเองเนี่ย
ไม่มีใครได้ลงทะเบียนกับกรมแรงงานขอกลับไทยเลยนะคะ
เพราะต้องติดต่อในจ้างเพื่อพูดคุยเรื่องสิทธิ์ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินสะสมที่ถูกหักไปรายเดือนด้วย
เพราะถ้าอยู่ตัดสินใจกลับเลยเนี่ยมันจะถูกตัดสิทธิ์ตรงนั้น

สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ปกติมันจะอะไรยังไงได้บ้าง
ตัวเขาเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการทำงานด้วยนะคะ
ซึ่งทนายก็นัดพูดคุยกับนายจ้างเรื่องการเยียวยาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้

เขาอาจจะยอมทิ้งเงินแล้วกลับบ้านเพื่อรักษาชีวิตค่ะ
แรก ก็คือนายจ้างก็ประสานงานกับทางตำรวจทางทหาร แต่ ได้แจ้งมาว่ากำลังทหารของเขาไม่เพียงพอที่จะมานำพวกผมออกจากพื้นที่ ก็รู้สึกเริ่มเริ่มเริ่มหวั่นๆเริ่มกลัวเหมือนกันช่วงนั้นครับ รอคืนนั้นคืนหนึ่ง จนเขามา ขนคนของเขาคนของประเทศกะเลียวนะครับออกไป แล้วเขาจึงจะย้ายพวกผมมาเข้าไปอยู่ห้องใต้ดินตรงนั้น
เท่ากับผมอยู่ตรงนั้น ประมาณสองวันครับ
พี่นอนฟังเสียงระเบิดนอนฟังอะไรแบบนี้อยู่ประมาณสองวันตรงนั้น
แต่ที่โทรถามล่ามคือถ้าลงทะเบียน สิทธิต่างๆที่อยู่ที่นี่ของเราก็จะถูกตัดออกทั้งหมด
ก็คงต้องแลกอะครับ ก็คงต้องสิทธิ์ของมันกลับบ้าน เพราะพื้นที่ที่ตรงนั้นมันก็ติดกับชายแดนนะครับ ก็เป็นผู้ที่ติดอยู่แต่ว่าไม่ได้ถูกจับเป็นตัวประกันนะฮะ
ทีนี้เรื่องสิทธิต่างๆเนี่ยผมว่ากระทรวงแรงงานอาจจะต้องไปไปเคลียร์หรือว่าทำความเข้าใจกับทางแรงงานด้วยนะคือภาวะภัยสงครามแล้วก็ต้องกลับมาเนี่ยมันไม่ใช่การทิ้งงานแล้วถูกตัดสิทธิตใช่